อีกหนึ่งจุดนะฮะตำรวจยังคงตรึงกำลังตรวจค้นบริเวณทางเข้าออกวัดอย่างเข้มงวดนะครับ
ขณะที่สำนักสื่อสารองค์กรของวัดเองก็มีการสั่งห้ามสื่อบางสำนักบางช่องห้ามเข้าไปทำข่าว
กรมสอบสวนคดีพิเศษประชุมร่วมกับตำรวจเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
เพื่อหารือถึงแผนในการเข้าตรวจค้นวัดพระธรรมกายเป็นวันที่หก
ขณะที่ทางวัดนั้นออกมาเตือนว่าอาจจะมีพระปลอมแฝงตัวมาทำร้ายเจ้าหน้าที่ครับ
พร้อมด้วยพลตำรวจโทชานเทพเสสเวชผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหนึ่ง
และเจ้าหน้าที่ระดับสูงในหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ร่วมกันประชุมที่ตำรวจภูทรคองหลวง
เพื่อทำการประเมินสถานการณ์และวางแผนแนวปฏิบัติในการเข้าตรวจค้นวัดธรรมกายในวันนี้
หลังเมื่อวานนี้เกิดเหตุชุลมุนที่ประตูห้าและหก
ซึ่งขณะนี้ยังไม่มีความชัดเจนและต้องรอผลการประชุมอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่ง
ขณะที่ประตูทางเข้าวัดพระธรรมกายในวันนี้
พบว่ามีลูกศิษย์บางส่วนได้เดินทางออกมาจากวัด
และยังคงมีการตรึงกำลังตำรวจอยู่บริเวณโดยรอบอย่างเข้มงวด

ยังคงมีสิทธิ์ของวัดพระธรรมกายเดินทางออกมาอย่างต่อเนื่อง
แต่เหตุการณ์โดยทั่วไปนั้นยังคงปกติครับ
ทางด้านวัดพระธรรมกายได้ออกแถลงการจากสำนักสื่อสารองค์กรด้วยนะครับ
พร้อมเตือนว่าอาจมีมือที่สามแฝงตัวมาในรูปแบบการแต่งกายคล้ายพระสงฆ์
ลูกศิษย์เข้ามาทำร้ายเจ้าหน้าที่และโยนความผิดให้กับทางวัด

ซึ่งประกอบด้วยสำนักข่าวทีนิวอมรินทีวีและสำนักข่าวเนชั่น
เข้าไปภายในวัดพระธรรมกายอย่างเด็ดขาดโดยไม่มีการชี้แจงเหตุผลครับ
คุณผู้ชมครับแต่ภายหลังการประชุมเสร็จสิ้นเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะครับ
หลบหนีสื่อมวลชนโดยออกจากประตูด้านหลังและไม่ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนแต่อย่างใดครับ
ทั้งหมดนี้นั้นคือความคืบหน้าล่าสุดที่เกิดขึ้นที่นี่ครับ
ผมภูริพัฒน์บุญนินทร์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากวัดพระธรรมกายครับ